เย็นไทยรัฐวันนี้ไปดูความคืบหน้ากรณีนางแบบสาวอายุ ยี่สิบห้า ปี
พลัดตกมาจากชั้นเจ็ดของแบนชั่นย่านบางนา
กลางดึกที่ผ่านมานะคะเธอเสียชีวิตค่ะ
วันนี้ช่วงสายค่ะแฟนนุ่มเนี่ยเดินทางไปที่
แผนกนิติเวชโรงพยาบาลจุลาลงกรนะคะ
ไปดูศพไปรับศพแต่ว่าไม่สามารถที่จะรับได้
คุณผู้ชมค่ะก็ให้ข้อมูลมาบอกว่าจริงแล้ว
นางแบบสาวผู้ตายเป็นโรคซึมเศร้านะ
เป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็รักษาอาการมาสักระยะหนึ่งแล้ว
แต่ก็ยังเป็นอยู่ยังไม่หายขาดนะคะ
ผู้ตายก็คือนางสาวหยาดรุ้งทองเนียมหรือว่าหวาน
อายุ ยี่สิบห้า ปีเธอมีอาชีพเป็นนางแบบสาว ตกจากชั้น เจ็ด
แมนชั่นหรูย่านบางนาเมื่อคืนนี้กลางดึกค่ะจนกระทั่งเธอเสียชีวิต
ช่วงสายวันนี้นะคะแฟนหนุ่มของเธอก็เดินทางมาที่แผนกนิติเวช
โรงพยาบาลจุลาลงกรณ์ค่ะแน่นอนว่าในสภาพเนี่ยที่มาคืออาการโศกเศร้า
เสียใจ ร่ำไห้พร่ำเพ้อถึงแฟนสาวอยู่ตลอดเวลาเนี่ยค่ะแล้วก็มี
คนใกล้ชิดเนี่ยตามมาด้วยนะคะทีนี้ผู้ที่ใกล้ชิดที่ตามมากับ
หนุ่มของผู้ตายเนี่ยเปิดเผยบอกว่าผู้ตายและแฟนนุ่มเนี่ยคบหาดูใจกันมาประมาณสัก สามสี่ เดือนละ
แต่ก็ไม่เคยเห็นทั้งคู่มีปากเสียงหรือว่าทะเลาวิวาสกัน
เมื่อคืนทราบแต่เพียงว่าแฟนหนุ่มของผู้ตายออกมาสังสรรค์กับเพื่อนตั้งแต่กลางดึกที่ผ่านมา
จนกระทั่งเช้าพอทราบข่าวเนี่ยก็เลยเดินทางมาก็คือผู้ใกล้ชิดเสื้อเหลืองเนี่ยนะ
แฟนนุ่มเสื้อสีน้ำเงินเนี่ยนะคะเดินทางมากะว่าจะมารับศพแต่ไม่สามารถดำเนินการได้
เพราะอะไรเพราะว่าก็ไม่ใช่ญาติแท้ค่ะแล้วก็ไม่มีเรื่องของเอกสารหลักฐานต่างด้วย
เบื้องต้นทีมข่าวทราบข้อมูลจากญาติของนางแบบสาวก็คือผู้ตาย
หลังจากญาติแล้วก็เพื่อนสนิทของผู้ตายเดินทางไปให้ปากคำกับตำรวจชุดสืบสวนที่สน.บางนา
โดยญาติญาติให้ข้อมูลบอกว่าพ่อของผู้ตายเนี่ยเดี๋ยวจะเดินทางมารับศพผู้ตายในวันพรุ่งนี้
คุณพ่อของผู้ตายเนี่ยมีอาชีพรับราชการเป็นทหารอยู่ที่จังหวัดแม่ฮ่องศรส่วนคุณแม่ของผู้ตายเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว
ก่อนหน้านี้สักประมาณปีเศษ ก็เป็นโรคมะเร็งนะคะ
พรุ่งนี้คุณพ่อของผู้ตายก็จะเดินทางมาที่กรุงเทพตั้งแต่เช้าแหละค่ะ
จะนำเอกสารไปยื่นที่สนบางนาเพื่อไปขอรับศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตรย่านรามอินทรา
ส่วนกรณีที่ผู้ตายมีการโพสต์บอกว่าตัวเองเป็นโรคซึมเศร้า
อันนี้เนี่ยญาติยืนยันข้อมูลตรงกันนะคะว่าจริงผู้ตายป่วยเป็นโรคซึมเศร้าจริง
แล้วก็รักษาอาการเหล่านี้กับคุณหมอมาสักระยะหนึ่งแล้วแล้วก็กินยาร่วมด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องคดีความตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการสอบปากคำอย่างละเอียด
คนที่เป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับผู้ตายนะต้องสอบปากคำ
ตำรวจบอกว่าประเด็นต่างตอนนี้ยังไม่ตัดทิ้ง
ต้องรอตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้ง
ทีนี้มาทำความรู้จักกับผู้ตายกันหน่อยนะคะ
มีคนติดตามหลายหมื่นคนนะคะดิฉันเข้าไปดูมาเหมือนกัน
มีคนติดตามหลายหมื่นคนค่ะแล้วก็เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ด้วยนะ
มีผลงานเป็นนางเอกเอ็มวีชื่อว่า
ที่จะมีการปล่อย เอ็ม วี เต็มอะค่ะ วันนี้แหละ อ้าว

ก่อนเกิดเหตุเธอได้มีการโพสต์ข้อความในเชิงลักษณะคืออำลา
จนมีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นแล้วก็พยายามที่จะสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
สุดท้ายก็มาเกิดเหตุสลดนี้ขึ้นนะคะ
คุณผู้ชมก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวแล้วก็ญาติญาติเพื่อนของผู้ตายด้วยนะคะ